ละครบุภเพสันนิวาสกับประวัติศาสตร์จริง
มีความเหมือนความต่างกันยังไงบ้างนะคะ
ได้ไปคุยมากับอาจารย์รุ่งโรธพิรมอนุกูลค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง

คำว่าความจริงในประวัติศาสตร์ไม่มีนะคะ
มีเพียงข้อเท็จจริงที่เรียนรู้มาจากหลักฐานที่ตกค้างมา
แต่ไม่อาจทราบได้ว่าหลักฐานเหล่านั้นได้บันทึกความจริงไว้หรือไม่
สันนิวาสได้เอ่ยถึงบุคคลจริงค่ะที่อ้างอิงทางประวัติศาสตร์ได้ก็คือเจ้าพระยาโกษาธิบดีหรือโกษาปานซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเป็นหัวหน้าคณะราชทูตไทย
เจริญสัมพันธมัยตรีกับประเทศฝรั่งเศสจนประสบผลสำเร็จ
ทำให้ไทยรอดพ้นจากการคุกคามของฮอลันดา
อีกบุคคลหนึ่งที่มีตัวตนอยู่จริงนะคะ
ก็คือหมื่นสุนทรเทวาหรือพี่หมื่นนี่แหละค่ะที่เป็นตัวเอกของเรื่อง

ร่วมอยู่ในคณะทูตที่ไปเจริญสัมพันธมัยตรีกับฝรั่งเศสด้วยค่ะ
แต่มีบางเรื่องที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์
เช่นความสัมพันธ์ระหว่างออกยาโหราธิบดีกับลูกชาย
หรือหมื่นสุนทรเทวาและศรีปราศพี่ชายของพระเอก
คือไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ค่ะ
ว่าออกยาโหราธิบดีมีลูกชายสองคนนี้
แต่เป็นการผูกเรื่องขึ้นในสมัยรัตนโกศิลป์
ลองฟังเสียงอาจารย์รุ่งโรธวิเคราะห์ดูนะคะ

แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากประวัติศาสตร์นิพนธ์ในสมัยหลัง
คือเรื่องแต่งในสมัยในรัตนโกสินทร์หรือความเชื่อ
ยกตัวอย่างเช่นสีป่าเป็นต้นนะครับ
เพราะว่าคนรุ่นหนึ่งเชื่อว่าศิลปะมีจริง
แต่ในตัวจริงแล้วศิลปะไม่ได้อยู่ยุคสมัยพระนารายณ์
ส่วนเรื่องที่พระโหราธิบดี มีลูก อีกคนหนึ่ง
คือหมื่น ที่เป็นตัวเอกเนี่ยนะครับ อันนั้นก็
เราก็ไม่มีหลักฐานนะครับว่าพระโหราธิบดีนั้นมี ลูกชื่อนี้จริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมคะยังมีประเด็นเรื่องตำราจินดามณีนะคะ
ซึ่งเป็นแบบเรียนภาษาไทยเล่มแรกของประเทศ
ถูกเขียนโดยออกยาโหราธิบดี
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยค่ะไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงว่าจินดามณี
ถูกเขียนขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายนะคะ
ถ้าเราไปอ่านในตัวจินดามณีจริงๆแล้วเนี่ย
เราจะพบว่าไม่มีอะไรบอกนะครับว่าเป็นโหราธิบดีครั้งพระนารายณ์แต่ง นะครับ
เพียงแต่ว่าเชื่อกันนะครับตามความเชื่อที่สืบๆกันมา

และที่สำคัญนะครับจินดามณีฉบับนี้เนี่ยนะครับ
ผมเข้าใจส่วนตัวผมนะว่าน่าจะเป็นการรวบรวม
จากคัมภีร์เก่าถึงสามเล่มเพราะเหตุผล
เพราะว่ามันมีการขึ้นบทนามัศกาลถึงสามครั้ง
ซึ่งจริงๆในขนบวรรณคดีโบราณเนี่ย
มันจะขึ้นบทนมัสการหรือบทยอพระเกียรติแค่ครั้งเดียว
แต่ถ้าเอ่ยถึงแผ่นดินในรัชสมัยของสมเด็จพระนาราย
ก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของอายุทยา
หลังจากที่อายุทยาต้องทำการศึกกับหงสาวดีมานานเกือบห้าสิบปี
โดยอายุทยาเริ่มหันกลับมาให้ความสำคัญกับการค้าขาย
ในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสประกอบกับการค้าโลกก็เปลี่ยนแปลง
เนเทอร์แลนด์เริ่มมาค้าขายเครื่องเทศที่เกาะชาวา
ทำให้เศรษฐกิจของอายุทยาเติบโตมาตั้งแต่ยุคพระเจ้าประสาททอง
แล้วก็เติบโตสูงสุดในสมัยสมเด็จพระนารายค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสาเหตุที่ทำให้คนรุ่นต่อมา
อายุทยาในสมัยสมเด็จพระนารายมีความเจริญรุ่งเรืองมาก
ก็เป็นเพราะอคติทางประวัติศาสตร์

มีผู้ชำระพงศวดารในสมัยรัตนโกศิลป์ค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ ชมครับครับ
มองราชวงศ์บ้านภูหลวงซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของอายุทยา
ครองราชต่อจากราชวงศ์ประสาททองของสมเด็จพระนาราย
ว่าเป็นต้นเหตุของการเสียกรุง
ดังนั้นเนี่ยแม้จะมีความเจริญอะไรก็ตามในยุคของราชวงศ์นี้นะคะ
ก็จะถูกระบุว่าความเจริญนั้นๆเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ครับ
อาจารย์รุ่งโรธพูดถึงการะเกดค่ะ
ซึ่งในละครการะเกดข้ามพบไปในอดีตใช่ไหมคะ
ทำให้มีองค์ความรู้ในยุคปัจจุบันติดตัวไปด้วย
จนกลายเป็นผู้หญิงเก่งซึ่ง
ประวัติศาสตร์ในสมัยนั้นนะคะคุณผู้ชมมีผู้หญิงเก่งที่มีตัวตนอยู่จริง
มีไหมมีค่ะครับกรมหลวงโยธาทิพย์ค่ะ
พระคณิตถาของสมเด็จพระนารายและกรมหลวงโยธาเทพ
พระราชธิดาของสมเด็จพระนารายณ์ทั้งสองพระองค์มีบทบาททางการค้าการเจรจา
แต่งเรือสัมเภาไปค้าขายกับต่างแดนด้วยเงินทุนของพระองค์เองด้วยนะคะ
แล้วทั้งสองพระองค์มีบทบาทสำคัญทางการเมืองด้วยนี่คือผู้หญิงเก่งจริงในสมัยนั้น
ขณะที่บุคลิกของหมื่นสุนทรเทวาที่ดื่มเหล้าทุกวันในละครนะคะ
ก็ต่อปากต่อคำได้ก็เป็นความสนุกในละคร

ใช่อาจารย์รุ่งโรธก็วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จค่ะ
อาจารย์บอกว่าเป็นเพราะละครพีเรียสไม่เกี่ยวข้องกับการรบหรือการเสียกรุง
ละครพีเรียสก่อนหน้านี้สะท้อนความเป็นอยู่ประจำวันของชาวอยุธยา
แต่อันนี้เป็นแบบสนุกสนานไม่ได้เป็นเรื่องเครียดอะไรนะคะ
ผมก็คิดว่ามันก็โอเคนะครับ แต่เพียงแต่ว่า
มันเรื่องนี้จะไปโทษคอสตูมหมดหรือโทษ ฝ่ายจัดละครหมดเนี่ย
มันก็ไม่ได้ เพราะเหตุผลเพราะว่าเขาก็เขาก็เป็นเรื่อง
ไอ้หนังพีเรียดมันก็ทำทำตามกันมา ใช่ไหมฮะไม่
ไม่แต่งเป็นละครใส่ชฎามาก็บุญแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่ถามจริงๆแล้วเนี่ยคือ หนังพีเรียดมันสะท้อนอะไรสังคมไทย
มันสะท้อนให้รู้ว่าจริงแล้วเนี่ย
เราขาดการศึกษาด้านประวัติศาสตร์สังคมสูงนะ
เราไม่เคยรู้นะครับว่าคนอยุธยามีการดำรงชีวิตยังไง
กินยังไงนอนยังไงอาศัยยังไงเจ็บป่วยรักษาโรคกันยังไง

นุ่งห่มแต่งกายยังไงสียังไงเราไม่เคยสนใจ
เพราะฉะนั้นหนังพีเรียดออกมามันก็ได้ออกมันเป็นเป็น pattern